พาไปที่แรกฮะเพื่อไปเสริมสิริมงคลกันหน่อย
ที่นี่ครับวัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐม
เขาบอกว่าไปเจอกับมหาเทพอสูร

มาถึง ห้าเทพ
ห้าเทพอสูร

อุ้ยเทพโพงามไม่มาพี่แกขายหนมเปี๊ยะอยู่

คนที่มากันเยอะเนี่ยเขามีความเชื่อไงน้องใบตองคุณชิสา

มากันเนี่ยฮะเขามานะครับแล้วก็มาเจอกับหลวงพ่อแป๊ะ

เป็นเจ้าวาดวัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัด
นครปฐมเขาทำพิธีขอโชคขอลาบ
จากห้าเทพอสูร

พระราหูท้าเวสสุวรรณท้าวฮิรันพนาศูนย์พระพิเภกและพระพิราบ

เขาจัดที่นี่ตรงบริเวณสาราพระราหูแปดทิศ
โอ้โหคนมาร่วมพิธีเยอะแยะมากมาย
อารมณ์คล้ายเปิดทรัพย์รับโชคอะครับค่ะ
แล้วจากนั้นนะครับเขาก็ไปส่องทูบมงคลที่จุดเอาไว้ในกระถางทูบ
เขาบอกว่ามีกี่ดอกอะ แน่นแน่นเน้นเน้นสามดอก กี่ดอก
ก็ลองดูแล้วกันว่าคุณชอบฝั่งไหนอะไรยังไง
อย่างนี้ครับเขาบอกว่าในวันที่สามสิบมีนาคมนี้นะ
เวลาสิบเก้านาฬิกาหลวงพ่อแป๊ะจะทำพิธีสะดอกเคราะห์ต่อชะตา
เพราะว่าพระราหูจะย้ายราศีครั้งใหญ่
โดยราหูจะย้ายเข้าราศีเมษซึ่งส่งผลต่อดวงชะตาราศีต่อทุกราศี

ตรงนี้มีห้าเทพอสูรส่วนในหนังจีนก็จะมีแปดเทพอสูรมังกร

อันนี้ห้าเทพไปที่วัดสว่างอารมณ์ ค่ะโอ้แต่จริงๆวัดสว่างอารมณ์เขามีหลายจุด อันนี้แค่ห้าเทพพอ
แล้วเขามีอีกงานขอเชิญญาติโยมสาธุชนปิดทองฝังลูกนิมิต
ไปได้เลยไปปิดลูกนิมิตฝังทอง
เฮ้ยปิดทองฝังลูกนิมิต

คุณผู้ชมครับกลุ่มพุทธศาสนิกชน
ได้ไปร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิตรเก้าสิบเก้าลูก

ตรงนี้คนก็เยอะมากันแยะ

แล้วไปวางเอาไว้บนลูกนิมิตนิมิตทั้งเก้าลูก
แล้วจะนำไปถวายให้กับวัด

อำเภอโคกสำรงจังหวัดลบบุรีครับ
ซึ่งทางพระสงฆ์จากวัดหนองหอย
พร้อมด้วยคณะผู้นำชุมชนและชาวบ้าน
เขาเป็นตัวแทนมารับมอบในครั้งนี้

รถกระบะมาบรรทุกลูกนิมิตร

ชาวบ้านเห็นปั๊บก็มาร่วมทำบุญใช่ไหมล่ะ

สายตาจับจ้องไปที่ตรงนี้

บรลบบุรี
ส่วนสิ่งที่เห็นสิ่งที่ดู
ก็คือก็คือบอกเลยก็จบไง

เพราะเวลาผมพูดไปมันไม่ใช่ข้อเท็จจริง

คุณเข้าใจไหมผมก็เลยพยายามที่จะเลี่ยง
แล้วให้สายตาของคุณผู้ชมได้กวาดดูกันเอาเอง

นี่ก็คืองานปิดทองฝั่งลูกนิมิตร
ที่ทางวัดเขาก็จะมีการแห่ลูกนิมิตไปนะ

แล้วจะเห็นชัดยิ่งขึ้นอุ้ยคุณข้างในอะมีเหรียญทาเวสุวรรณอยู่ด้วย

ช่วงนี้ท้าเวสุวรรณเนี่ยนะถือว่าเป็นอะไรที่ฮิตฮอตมากเลยนะ
แล้วใครต่อใครเขาก็อยากจะได้
ว่าอย่างนั้นนะเหมือนเป็นเครื่องรางของขลังแบบใหม่
ตามยุคตามสมัยนั่นเอง
ไปสิเนี่ยพระอาจารย์แปรท่านก็เจิมหน้าผากให้
บางทีมีแบบว่าอะไรนะเหรียญองค์พ่อหรือองค์เทพอะไรให้ไปด้วยยังไง
นี่โชว์เลยเหรียญองค์ทาเวสุ
ท้าเวสวรรณไหมใช่เลยเห็นไหม